ส่วนที่ลำพูนนี่ฮะแม่คือมีคนเขาไปยืนปัสสาวะเมื่อตอนตีสามครึ่ง
แล้วทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นสถานที่ที่เจ้าถิ่นเนี่ย เขาจะคอยมานั่งดื่มบงดื่มเบียร์สังสรรค์อะไรยังไงกันอยู่
ค่ะ สุดท้ายถูกยิงสาหัสเลยนะฮะ นี่ครับทุกผู้ชมครับถนนตรงนี้นะฮะ
คือแถวนี้เขาจะมีคนที่ทำงานโรงงานแถวนี้มานั่งดื่มเบียร์ดื่มอะไรกันใกล้ร้านสะดวกซื้อนะครับ
แต่เมื่อคืนนี้มีคนที่มายืนปัสสาวะแถวนี้ แล้วมีการถกเถียงกันอะไรกัน
สุดท้ายโดนยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ เป็นร้านสะดวกซื้อสาขาหน้าตลาดแม่บัวเงิน
ในตะบนบ้านกลางที่จังหวัดลำพูน นี่นะฮะ ตำรวจสพนิคมอุตสาหกรรมลำพูนเนี่ย
ตีสามครึ่ง นี่ อันนี้ยิงไปแล้วนะ อ่าแล้วมีคนเดินตามไป
มาห้ามมานี่ ดึงมานี่ นี่ครับ นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
ที่สพนิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะตำรวจพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
เขามาไล่ตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเนี่ย
ยิงกันจนบาดเจ็บสาหัสคนบาดเจ็บสาหัสเป็นผู้ชายนะครับ
ชื่อนายดุสิตยอดดีอายุสามสิบเก้าปี ถูกกระสุนปืนจุดสามแปด
นี่คือคนเจ็บนะฮะตอนนี้เจ็บอยู่นะครับ
ถูกกระสุนปืนจุดสามแปดยิงเข้าเนี่ย
รักแร้ด้านขวาหนึ่งนัดราวนมหนึ่งนัด แล้วก็ที่หน้าอกอีกหนึ่งนัด
สามนัดด้วยกัน จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจบอกว่าคนเจ็บคือดูสิตเข้ามากับเพื่อนอีกสองคน
เมื่อคืนนี้ตีสามครึ่งนะแถวร้านสะดวกซื้อ
ที่หน้าตลาดแม่บัวเงินในตะบนบ้านกลางที่จังหวัดลำพูน
เขาไปนั่งดื่มเบียร์อยู่ใกล้กับร้านขายลูกชิ้นหน้าร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่ปกติแล้ว
หนุ่มสาวโรงงานแถวนั้นเขามักจะมานั่งดื่มกินกันหลังเลิกงาน
เมื่อคืนนี้นะฮะ หลังจากที่นั่งดื่มเบียร์อะไรกันอยู่
เพื่อนของนายดูสิตนะชื่อนิพันธ์นะเขาเดินไปปัสสาวะริมถนน
ถนนตรงนั้นเนี่ยเป็นถนนสายสรรป่าฝ้ายบ้านทิ
ตอนที่นิพันธ์ยืนปัสสาวะอยู่กลุ่มผู้ก่อเหตุที่เป็นนุ่มสาวโรงงานที่เปิดท้ายรถเก่งนั่งดื่มเบียร์กันอยู่อะอ่า
เขาก็เห็นว่ามายืนปัสสาวะริมถนนใกล้เขา
หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายนะใส่กางเกงยีนไม่สวมเสื้อ
มีรอยสักรูปปีกนกอยู่ที่หน้าอกเนี่ยก็ตะโกน
ตะโกนให้ของลับเลยแล้วก็ด่าทอว่ามายืนปัสสาวะแถวนี้ตรงนี้ได้ยังไง
นิพันธ์ตอนนั้นเขาก็เหมือนกับเขาก็ไม่สนใจอะไร
ปัสสาวะเสร็จ เขาก็เดินกลับไปนั่งดื่มเบียร์กับกลุ่มเพื่อนต่อก็มีดุสิตคนเจ็บอยู่ด้วย
ผ่านไปไม่นานชายสองคนขี่จักรยานยนต์ออกจากหน้าร้านสะดวกซื้อ
ไปเบิ้ลเครื่องใส่กลุ่มของดุสิตกับนิพันธ์เนี่ยที่เขาอยู่กันสามคนนั่งดื่มเบียร์กันอยู่เนี่ย
แล้วก็ให้ของลับอีก เหตุการณ์นี้ทำให้ชายคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยไม่พอใจ
เครื่องขวดเบียร์ลงกลางถนนหน้าร้านสะดวกซื้อด้วยนายดุสิตเองก็ไม่พอใจกลับ
ลุกไปถามเลยจะจะเอายังไงอ่าลุกไปถามเลยจะเอายังไง
ผู้ชายคนนั้นควักปืนออกมาฮะเป็นปืนลูกโม่จุดสามแปด
ยิงขึ้นฟ้าก่อนสองนัด แล้วก็เดินปรีเข้าไปที่กลุ่มของนายดุสิต
ยิงใส่เข้าไปอีกสี่นัด กระสุนเนี่ยเข้านายดุสิตไปสามนัดนะฮะ
ที่หน้าอกกับที่รักแร้ที่ราวนมนายดูสิตก็บาดเจ็บสาหัสแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนี่แต่กลุ่มนายดูสิตเนี่ยเขาบอก
เขาถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถเอาไว้ได้นะรถที่จอดทิ้งอยู่ตรงนั้นนะครับ
ที่ ดื่มเบียร์อะไรกันอยู่เนี่ยนะฮะช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
เราลงพื้นที่ไปคุยกับนิพันธ์นะฮะ นิพันธ์นี่เป็นเพื่อนของดุสิตคนเจ็บ
ที่เป็นคนไปยืนปัสสาวะ นี่ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ค่ะ
เจ้าตัวยืนยันว่าเขาไม่เคยรู้จักนะไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วย
จุดที่เขาไปยืนฉี่เนี่ยมันห่างกันมากนะ ไม่ใช่ว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วไปยืนฉี่ตรงนี้นะ
นิพันธ์บอกโอ้โหผมไปยืนฉี่ห่างมาก สาเหตุที่ทำให้กลุ่มนี้โมโหเขาไม่พอใจเขาเนี่ย
คาดว่าไม่พอใจที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเร่งเครื่องจักรยานยนต์ใส่หรือเปล่า
ก็เลยคิดว่าพวกเขาเนี่ยมาเร่งเครื่องอะไรใส่หรือมาพานใส่พวกเขาหรือเปล่า
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเขากับตัวเพื่อนคนอื่นที่อยู่ด้วยกันเนี่ยต้องวิ่งไปหลบในพงหญ้านะ
แต่ดูสิตเหมือนกับเขาหลบไม่ทันก็เลยโดนยิงเข้าไป เขาคงจะขึ้นตอนนี้ว่าไอ้น้องขับรถไปแล้วก็เบิ้ลรถใส่อย่างเงี้ย อ๋อมันมีอีกคนหนึ่งในกลุ่มเราเนี่ยในกลุ่ม
เราเนี่ยนะ อีกกลุ่มหนึ่ง แล้วทีนี้ดันเบิ้ลรถมา เขา เขาอาจจะคิดว่าเป็นกลุ่มเรา ไม่ใช่ชอบกูแล้วครับมี เขากลุ่มหนึ่ง ครับผมแล้ว เนี่ย ใช่ครับใช่ครับ แล้วคือพูดมาลอยๆเลยใครเก๋าเข้ามา แล้วเพื่อนผมว่าผมก็ยืน พอได้ยินเสียงนะ ผมก็ว่า แล้วมีอีกน้องหนึ่งก็เข้ามาผมก็บอกว่า อ๋อ
เนี่ยเมื่อกี้ผมก็ไปฉี่ผมก็โดนด่าอย่างนี้เหมือนกันไง อีกกลุ่มหนึ่งนะ
วันนี้ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจสพนิคมอุตสาหกรรมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ มีพ่อกับแม่พามาด้วยใส่แมสสีฟ้าเนี่ยนายบุญพร้อมเชิงดีอายุยี่สิบสี่ปี
เขายอมรับว่าเขาก่อเหตุจริงยิงจริงบอกทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ตอนนี้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และอยากขอโทษ ที่ทำไป เพราะเมาอารมณ์ชั่ววูบ อืม ครับ ครับ ในส่วนของพ่อแม่มีอะไรอยากจะคุยกับพ่อแม่ไหมครับมีอะไรอยากจะบอกไหมครับ อยากจะบอกคนใกล้ชิดยังไงบ้าง
ส่วนแม่ของผู้ก่อเหตุนะครับ แม่เนี่ย แม่แม่นายบุญพร้อมนะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุลูกชายเนี่ยขับรถกลับมาที่บ้านที่อำเภอเมืองปาน
จังหวัดลำปางนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำพูนนะฮะขับมาถึงเมื่อช่วงเช้า
แล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟังตัวแม่กับพ่อที่เป็นตำรวจ
ยินดีช่วยเหลือเยียวยาชดใช้ทุกอย่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่แม่บอกแม่ก็เสียใจมากที่ลูกมาก่อเหตุอย่างนี้
พนักงานสอบสวนได้เรียกตัวเพื่อนของผู้ก่อเหตุที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำแล้วนะครับ
คือทางเพื่อนเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเมาเขาก็จำเหตุการณ์อะไรไม่ได้
จนกระทั่งตำรวจเนี่ยบอกไม่เป็นไรจำไม่ได้ก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็แล้วกัน
ถึงยอมรับว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย มีการ ไปแย่งปืนจากเพื่อนเนี่ยมาเก็บเอาไว้
เพราะกลัวเพื่อนจะไปก่อเหตุซ้ำแต่ว่าตอนนั้นยิงเข้าไปแล้ว
บอกว่าตอนนั้นพยายามห้ามแล้วนะแต่ไม่ทัน
หลังจากยิงไปแล้วก็เอาปืนเนี่ยกลับบ้านไปซ่อนเอาไว้
ที่เล้าไก่ในสวนลำไยที่ตำบลหนองปลาสวายอยู่ในพื้นที่บ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน
ตรงนี้นะฮะตำรวจบอกแล้วทำไมทีแรกไม่ยอมบอก
ทีแรกบอกเมาจำอะไรไม่ได้เนี่ยพอให้ดูกล้องวงจรปิดนี่
รับหมดเลยว่าตอนก่อเหตุเกิดเหตุอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันบ้าง
ตามในคลิปนะครับห้ามนะ อืมอืม พอเขายิงเสร็จเราก็เลยแย่งกลับมาอีกทีหนึ่ง พบห้ามเขาไปข้างหน้าอีกกลัวเขาจะไป อืม แต่ไม่กล้าบอกตำรวจ เพราะเมาด้วย อ๋อสรุปจำได้ยังครับว่ามีเรื่องฉี่
มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นด้วย เรื่องฉี่นี่อันนั้นผมไม่แน่ใจครับเรื่อง
แต่มาเห็นจากกล้องวงจรปิดก็คือเราเลยเนาะ ครับผม
นี่เห็นไหมคนก่อเหตุไม่ใส่เสื้อส่วนคนนี้ก็คือคนเสื้อขาวที่วิ่งตามไปดึงมา
แล้วเอาปืนไปซ่อนไว้นี่นะฮะสพนิคมอุตสาหกรรมลำพูน
สอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ที่ก่อเหตุถอดเสื้อคนนี้นะ
ที่เดินไปยิงใส่เขาเนี่ยถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะครับ
แล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืนเรื่องการยิงปืนด้วย
พ่อที่เป็นตำรวจก็เลยใช้ตำแหน่งในการประกันตัวออกไป
ในระหว่างการดำเนินคดีนะครับ